ช่วงนี้เสื้อผ้าจะขายดีกว่าอย่างอื่น

เขาจะดูกันที่การแต่งตัว

นี่โดนตรวจจนหมดตัวแล้วพี่อะ

เขาให้เราได้เรียบร้อยเดี๋ยวขับรถไป
เผื่อไปเจอรถติดจะได้ไม่ต้องมาปวดทีหลัง

คนเราทุกวันนี้อาการแต่งตัวเป็นสิ่งสำคัญนะนะ

เขาบอกไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง

เฮ้ย

เดี๋ยวแปรงฟันด้วยนะ โอ้โหนี่กลิ่นแกงป่าฮึบเลยอะ โอ้โห
ผมอาบน้ำแปรงฟันฉีดน้ำหอมมาเรียบร้อยครับ เนี่ยน้ำหอม เฮ้ย เอาละ

แต่เห็นผมแต่งตัวอย่างนี้ครับ
แบรนด์เนมทั้งตัวนะพี่ เฮ้ย

ลาขึ้นเนี่ย เฮ้ย

ดูนาฬิกาเนี่ย เฮ้ยนี่

นี่นี่นี่นี่คู่แข่งกันเลย

มึงแต่งตัวสภาพนี้จะไปสมัครงานที่ไหนได้
เนี่ย นี่เสื้อมึงเนี่ยนะ
เตารีดรีดพี่รีดมาแล้วด้วยเตารีดไอ้น้ำด้วย

เฮ้ย ไอ้น้อง ไปรีดใหม่ดีกว่ามั้ง

แต่ผมยังไม่มีงานยังไม่ค่อยมีเงินเลยพี่
นี่ไง น้ำยาอัดกลีบ
น้ำยาอัดกลีบแบบถุงไอ้น้องราคาไม่แพง

ของน้านี่ไฮยีนขวดสีฟ้ายังฉีด

ฉีดได้เลยสะดวก ได้เลย เฮ้ยอะไรอะ ไอ้น้อง ก่อนจะไปรีดนะนะเอ็ง

อันนี้ดีกว่านี่ของน้ากับน้ำยาอัดกีบรับรองดีที่สุด
ไฮยีน สีฟ้า รีดผ้า เรียบ รีดผ้า เรียบ นี่ ใช่
ของพี่เนี่ยถูกมากเลยเพราะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ของผมถูกกว่า ของพี่ ถูกกว่า ไอ้ของผมถูกกว่าอย่า อย่าอย่าไปหลอกน้องเขาสิเฮ้ยเบิร์ด ของพี่ถูกสุด
อันนี้ถูกอันนี้ถูกสุดน้องเชื่อดิขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์จากไฮยีนทั้งสามแบบนะคะ

มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะถามเลยนะฮะว่าไฮยีนทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด เข้าปริมาณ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

จะเฉลยที่ สิ่งที่คุณเลือกค่ะน้ำยาปรับผ้านุ่มห้าร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ที่คุณ กิฟต์และ คุณกุ๊กไก่เลือกกับตัวช่วยตอบได้สองครั้งราคาอยู่ที่ เออ ลุ้น มาก

และอีกแบบหนึ่งนะคะน้ำยารีดผ้าเรียบแบบขวดที่คุณกิฟต์และคุณกุ๊กไก่เลือกในตัวช่วยตอบได้สองครั้งราคาอยู่ที่
สามสิบเก้า บาท ถูกอะ อันต้องแพงกว่า และ ไฮยีนอัดกลีบแบบถุง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรต้องแพงกว่า สามสิบเก้า บาทเพราะนี่คือสินค้าที่คุณกุ๊กไก่และคุณกิฟต์ไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
บาทค่ะ แพงกว่าแพงกว่า และราคาอยู่ที่ สี่สิบแปด น้ำยารีดผ้าเรียบนะคะราคาถูกที่สุด รับเงินสะสมไปแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คุณกิฟต์จ๋าคุณกุ๊กไก่จ๋า
ตอนนี้มี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตัวช่วยหมดแล้วถ้าคุณอยู่ตอนนี้
เป๊กจะให้คุณครึ่งหนึ่งนั่นคือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท
แต่ถ้าคุณไปต่อเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่
คุณกิฟต์คุณกุ๊กไก่คะคุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อคะ

หยุด หยุดค่ะ
หยุดแบบนี้ค่ะสะสมมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เป๊กใจดีค่ะ นอกจากสวยแล้วเนี่ย
ยังเอาเงินของไทยรัฐให้คุณไป เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ
คุณผู้ชมที่รักคะและผู้เข้าแข่งขันคู่ต่อไปค่ะ
บอกได้เลยค่ะว่าเขาเป็นคู่เพื่อนสีดารา
ที่จะกระชากหัวใจของเป๊กและคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาเป็นดาราที่หล่อมาก
นอกจากเขาเป็นดาราแล้วเขายังเป็นนายแบบด้วยค่ะ
คุณตีดอกสะดาวและคุณสมจิตจงจอ

เอาละค่ะนี่คือดาราและนักแสดงวัยรุ่นแล้วก็นายแบบ
เป็นอะไร
ก็แนะนำไว้ซะอย่างหล่อเลยแล้วมาอย่างยับเลยอะไรคะเนี่ย
อย่างยับเลยเหรองั้นรอแป๊บหนึ่งใช่

ไม่ต้องรีบน้องแซวเล่นไม่ยับหรอก

หูตึงต้องหน้าตึงสิ

นี่ไม่ใช่รอยย่นอันนี้ไปสักห้าแถวอาจารย์หนูมา

พี่คะวันนี้พี่มาพี่รู้ไหม
ครับ พี่ช็อปเก่งกันแบบนี้พี่มีโอกาสจะคว้าเงินแสน

เอาเงินแสนไปทำอะไรอย่างแรกผมจะนับก่อนว่าครบไหมครับ
มีงกเขาต้องให้ครบอยู่แล้ว
แต่เป็นเหรียญนะพี่จะเสียเวลานับก็แล้วแต่
นี่รายการเอาเอาเหรียญมาให้นั่งนับเนี่ยนะ

นอกจากซ่อนเมียให้ได้ก่อนเป็นอย่างแรกแล้วทำอะไรอีก

เคยไปซ่อนที่ศาลพระภูมิ เอาช้างทับไว้ เออ อืม ค่ะ
ตื่นเช้ามาแบงค์ง้างช้างหงายท้องเมียจับได้
ทำไมแบงค์ยี่สิบพี่แข็งแท้

พี่ไม่เสียดายหรอ ก็เป็นการสมมุติไง คุณคะเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่การแข่งขันค่ะ
คำถามข้อแรกคือของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นี่รายการนี้กำลังมาเลยต้องดูให้ได้นะ
ใช่ไงแก๊งป่วนดวลราคาเนี่ยรายการนี้สนุก
แก่แล้วก็งกงกเงินเงิน

เนี่ยมาดูนี่สิเนี่ยมาดูนี่ไปหาอะไรเนี่ย

เฮ้ยนะ หายที่ไหนอะ หายข้างนอก
หายข้างนอก

เอ้าหายข้างนอกแล้วมาหาข้างในจะเจอเหรอ?
ข้างนอกมันมืดข้างในมันสว่างไง

ว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดชนบุรี
สำหรับบุคคลทั่วไปสามแห่งนี้
แห่งไหนราคาถูกที่สุด
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด

ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน

เหรอ โอ้โห เอาสิ เออ ให้แม่ค้าเขา ชิมว่ามันเผ็ดจริงไหม